ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เรานำเสนอข่าวไปเมื่อวานนี้แล้วก็ท่านก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะ
ท่านผู้ชมคนดูหลายท่านก็บอกว่าเออผู้ชายคนนี้จะไปนำเสนอทำไม
ขอเรียนอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับคือเรานำเสนอไม่ใช่เพื่อจะไปสนับสนุนเขา
ไม่ได้โปรโมทเขาแต่เพื่อจะให้รู้ว่าเออคนที่เคยบอกว่าตัวเองเป็นพ่อปู่
เป็นร่างทรงมีคาถามีอาคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเขามีพฤติกรรมแบบนี้จะถูกจะผิดท่านดูเอา
ค่ะคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องบอกว่าพฤติกรรมที่มีการโพสต์มีการแชร์มีการไลฟ์ผ่านโลกโซเชียลอะค่ะ
ถ้ามันเป็นพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่เขาเอาผิดเหมือนเช่นกรณีนี้ถือว่าเป็นความผิดนะคะ
ใช่ คือเขาอาจจะบอกว่าเขาไม่ผิด เขาไม่ได้ทำอะไรผิด แต่เนี่ยมันถึงขั้นที่ทางตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท จะออกหมายเรียกมา
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาเพื่อมาดำเนินคดีนะฮะทั้งสามคนเลยนะ ในคลิปนี้ โดยเฉพาะ ผู้ชายผมทองคนนี้นะ นายชัยรัตน์ยอดพรมอายุสี่สิบปีหรือพ่อปู่มหามุนีอริยะดาบท
นี่นะฮะ ที่เป็นคลิปโด่งดังเนี่ยเมื่อวานท่านก็ฟังไปเยอะพอสมควรแล้ว เขาบอกว่าเขาไป รับจ้างไลฟ์เฟซบุ๊กเพื่อโปรโมทสินค้าให้กับผู้ชายที่อยู่หน้ากล้อง
นอกจากการอยู่กับหญิงสาวที่นุ่งน้อยห่มน้อยในลักษณะไม่เหมาะสมแบบนี้
แล้วมันออกไปทางสื่อสังคมออนไลน์ที่เขามีกฎหมายคุ้มครองอยู่
เรื่องความถูกความผิดในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางโลกออนไลน์เนี่ย
ผู้ชายที่ อยู่หน้ากล้องแล้วพูดอยู่เยอะเนี่ย
ลุงโทนี่บุหรี่ทำเองมีการพูดถึงการเชิญชวนให้คนเข้าไปสมัคร กับเว็บไซต์เว็บหนึ่ง
พลิเคชันไลน์หรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ย แล้วจะได้เงินเยอะ
คือเหมือนกับเชิญชวนให้ไปลงทุน คือลงทุนหลักหมื่น ได้ผลตอบแทนหลักแสน
ใช่เนี่ยซึ่งมันเข้าข่ายการเชิญชวนการพนันที่ผิดกฎหมาย นะฮะ เพราะฉะนั้นที่ให้ท่าน
ก็เพื่อที่จะให้ท่านรู้ว่าเวลาจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ว่านึกจะทำก็ทำโดยไม่ต้องสนใจว่ากฎหมายมีหรือไม่มีนะฮะ
ไม่ใช่แค่ความเหมาะสมอย่างเดียวมันมีความถูกผิดเรื่องกฎหมายด้วย
และหลังจากที่มีข่าวว่าตำรวจปอท จะออกหมายเรียกบุคคลทั้งสามในคลิปมารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
เพราะว่าเนื้อหาของการไลฟ์เฟซบุ๊คกันเนี่ยนะครับมีการชักชวนให้คนมาลงทุนผ่านเว็บไซต์แห่งหนึ่ง
ลงทุนแล้วการันตีผลตอบแทนได้เงินคืนสูงฝากหลักหมื่นได้หลักแสน มีผู้หญิงที่มาแต่งกายวาบวิวยั่วยวนอะไรพวกนี้นะครับ
ทางปอท เตรียมออกหมายเรียกทั้งสามมารับทราบข้อกล่าวหา เบื้องต้นเนี่ยคือข้อหาสนับสนุนชักชวนให้เล่นการพนันออนไลน์
นะฮะ วันนี้คุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ก็เลยเดินทางไปสอบถามหน่อยไปที่ ที่พัก
หรือจะเรียกว่าสำนกสำนักอะไรก็แล้วแต่ของนายชัยรัฐยอดพรมหรือว่าพ่อปู่มหาหมุนีอรุยะดาบทนะครับ
อยู่แถวรามอินทรานะฮะ ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับว่าปอทจะออกหมายเรียก
นาย ชัยรัฐหรือว่าพ่อปู่มหาหมุณีบอกว่ารู้จักกับ ผู้ชายที่อยู่ในคลิปที่ชื่อว่าลุงโทนี่บุหรี่ทำเองเนี่ยมานานแล้ว
เพราะว่าลุงโทนี่ก็เป็นเน็ตไอดอล ก็เหมือนกับเขานี่แหละนะครับกระทั่งลุงโทนี่มาจ้างให้เขาไปไลฟ์เฟซบุ๊ก ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการบำรุงผิว
ไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันอย่างแน่นอนเพราะว่าเท่าที่เขารู้ลุงโทนี่ก็ทำแค่พวกบุหรี่ขายเองอันนี้มีคดีความอยู่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีครีมบำรุงผิว ซึ่งชวนให้เขาไป ช่วยโปรโมทครีมบำรุงผิวก็ได้เงินเป็นเงินตอบแทนก็แค่ สี่ห้าพันบาท
ส่วนที่ปอทจะออกหมายเรียกไม่รู้สึกวิตกกังวลเพราะเชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิด หากถูกดำเนินคดีก็พร้อมยอมรับ
แต่นี่พ่อปู่มหาหมุณีบอกว่ายังไงรู้ไหมบอกว่าถ้าปอทจะดำเนินคดี ก็ต้องส่งรถมารับที่บ้านด้วย
บอกไม่มีเงินเดินทางไปยากจน ใช่บอกว่าต้องส่งรถมารับด้วย
เพราะการเดินทางมันต้องมีค่าใช้จ่ายเขาไม่ใช่คนร่ำรวยเงินทองก็ต้องคอยหาเลี้ยงครอบครัว และไม่กลัวว่าจะต้องไปอยู่เรือนจำที่ผ่านมาก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
ขณะนี้มีคนมาจ้างเขาไปโปรโมทขายสินค้าหลายราย แล้วก็ให้ไปไลฟ์สดตามสถานที่ต่าง ๆซึ่งเขาก็ยังรับงานอยู่เหมือนเดิมงานสักยันต์ก็ยังรับเหมือนเดิม มีงานขายผลไม้ตามฤดูกาลด้วย ค่ะ อืม
คือมีหมายเรียกไม่เป็นไรฮะนะครับมีหมายเรียกก็เรียกได้นะครับแต่ต้องให้ให้เจ้าหน้าที่มารับผมด้วยเพราะผมไม่มีตังค์ นะครับต้องออกค่ารถให้ผมด้วยนะครับก็คือมีหมายเรียกได้แต่ก็คือต้องมีตังค์มาคือเขาเรียกว่าให้ผมไปอย่างสะดวกเพราะว่าผมไม่ใช่คนรวยนะครับเพราะว่าผมต้องทำมาหากินนะครับแต่ถ้าจะเป็นความผิดในด้านกฎหมายเราก็ยินดีนะครับเอ่อก็คือยินดียอมรับหมดอะนะครับเพราะว่าเรื่องมัน

ตั้งแต่แดนสิบจนถึงแดนพบเนี่ยคือบอกตรงว่าผมทะลุปูโป่ง
พ่อปู่มหาหมุณีคะก็เจ้าหน้าที่ไปรับที่บ้านได้ค่ะ
ก็รอหมายเรียกสองครั้งแล้วไม่ไปก็เป็นหมายจับเดี๋ยวไปจับที่บ้านเลย
ใช่แถวบ้านผมเรียกไปจับฮะ ไม่ได้เรียกไปรับฮะ ใช่
ก็รอได้ค่ะถ้าไม่เดินทางไปก็รออยู่อย่างนั้นก็เดี๋ยวเป็นหมายจับก็อีกเรื่องหนึ่ง
คือหนึ่งบอกว่าถ้าจะไปก็ต้องมีรถมารับอืมอ่าใช่ไหมถ้าอ่า

แต่เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่ดีนะคะถ้าเกิดจะมองในแง่ที่ว่าพ่อปู่เป็นเน็ตไอดอลนะคะ
แล้วเวลาไปรับงานรีวิวสินค้าผ่านโลกออนไลน์จะมาอ้างว่าเราไม่รู้กฎหมายไม่ได้
สิ่งที่เราทำเราไม่รู้นี่ว่ามันผิดมันถูกเราได้ค่าจ้างเราทำบอกว่าเราไม่รู้กฎหมาย
ตำรวจมาจับเราไม่ได้เราอ้างแบบนั้นไม่ได้เราต้องตรวจสอบก่อน
ไม่งั้นคนก็ทำกัน ใช่ต้องตรวจสอบก่อนที่จะไปรับงานนะคะ
แม่แล้วไอ้ความคิดสุดท้ายของเขาเรื่องการถ้าจะต้องถูกติดคุกเนี่ยนะ
เหมือนไปพักผ่อนนี่แหมนี่เราต้องขึ้นไหมว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งั้นเราพูดเลยค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
ทีนี้ออกมาอย่างนี้ส่วนตัวเขาเองเขาจะมองยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แต่กระแสสังคมมองว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
เขาก็ยังยืนยันนะเขาบอกกับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
สิ่งที่เขาทำเขายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องน่าเกลียด

จะบอกว่าเขาเป็นพ่อปู่มหาหมุณีรับศักยันต์มีวิชาอาคมอะไรก็แล้วแต่
แล้วไปอยู่กับหญิงสาวมีหญิงสาวนุ่งน้อยห่มน้อยมาแนบชิดด้วยกิริยาท่าทางลักษณะแบบนี้เนี่ย
เขาบอกว่า มนต์เขาไม่เสื่อม ศีลเขาไม่ขาด เพราะเขามีสมาธิจิตใจมั่นคงตั้งมั่น
ต่อให้หญิงสวยงามขนาดไหนก็ไม่สามารถ ทำให้เขา มีอารมณ์อะไรได้ เพราะว่าเขารักภรรยาของเขาคนเดียวฝากเลย นะฮะ ดูโลกโปด้วย
ค่ะเรื่องมนต์เรื่องอะไรขอไม่พูดถึงแต่ว่าเรื่องของภาพล่อแหลมในการแต่งตัวโป๊แล้วก็โพสต์ในโลกออนไลน์มันก็น่าจะมีความผิดเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
ใช่ ลองฟังดูแล้วกันนะฮะ
เรื่องอะไรล่ะเราไม่ได้ไปลงไปแบบเสพหรือเอ่อเล่นกามกันหรือแบบนะครับ หลังแบบใส่กันอะไรแบบนั้นมันก็น่าเกลียดใช่ไหมล่ะเพราะว่าเรามีลูกเรามีภรรยานะครับเราทำอะไรเราก็ต้องบอกก่อนอยู่แล้วบอกแม่บอกพี่บอกน้องบอกภรรยาอยู่แล้ว นะครับตรงนี้ก็เลยบอกว่าสังคมจะบอกว่าเสื่อมเสื่อมตรงไหนครับถ้าสมมุติการที่เราไปเด้งหน้าเด้งหลังถูกไหมอ้าวแล้วถ้าคุณไปนั่งรถเมล์แล้วบังเอิญว่าผู้หญิงอยู่

เราก็พยายามติดต่อไปยังอีกคนนึงนะฮะที่ชื่อว่าลุงโทนี่ที่อยู่ในคลิปด้วยกันบ้านอยู่แถวรามกำแหงเจ้าตัวบอกว่ายังไม่สะดวกให้ข้อมูลบอกว่าผู้ใหญ่ยังไม่อนุญาตเขามีผู้ใหญ่ด้วยยังไม่อนุญาตแล้วก็กำลังพิจารณาอยู่ว่ามีรายการโทรทัศน์ที่ติดต่อมาเยอะแยะจะให้เขาไปออกไปคุยเนี่ยเขากำลังพิจารณาอยู่ว่าถ้าไปแล้วจะมีผลดีหรือว่าผลเสีย
ครอบครัวถ้าพ่อปู่จะไปรับจ้างรีวิวครีมทาผิวแล้วคนเห็นว่าอยากผิวสวยเหมือนพ่อปู่ซื้อตามเราก็ไม่ว่ากันครับแต่ถ้าเกิดทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงว่าผิดกฎหมายเนี่ยก็ต้องก็ต้องยอมกลับสภาพไปอ่ะก็ต้องว่ากันไปเรื่องของกฎหมายอ่ะรู้อยู่เข้าใจอยู่แล้วค่ะ